สาวที่ยังไม่มีคู่เดี๋ยวนี้

เพราะในแอปเนี่ยบางที

อย่างสาวชาวลาวคนนี้นะครับ

เอาทองเธอไปหลอกยังไงผมจะเล่าให้ฟัง
สาวลาวที่ตกเป็นเหยื่อหาคู่ทางแอปรายนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี
พาตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับเป็นตำรวจสพเมืองชนบุรี
บอกว่าโดนขโมยขโมยสร้อยคอทองคำไปจากจุดนี้นะฮะ
หน้าห้องน้ำในปั๊มน้ำมันหมู่สามตะบนหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีครับ
เธอเล่าบอกว่าเล่นแอปหาคู่ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งอายุสักสามสิบเอ็ดได้
ดูดีเป็นผู้ใหญ่เชียวคุยกันสามวันฝ่ายชายนัดเดทครับ
ขับรถกระบะมาเชียวนะมารับไปเที่ยวทะเล นี่ครับ ค่ะ
แล้วพอขึ้นรถได้นะโชว์ป่าโชว์ป่ายังไงรู้ไหม
น้องสร้อยของน้องหนักเท่าไหร่เธอตอบสองสลึง
เขาบอกว่าถอดมาเดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนให้เป็นยังไงล่ะปุ้ยป๋าไหม
ป๋ามาก เออป๋ามากนะฮะเดี๋ยวจะไปเพิ่มน้ำหนักให้
ฝ่ายชายอ้างบอกว่าเอาเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำนะ
แล้วหนูก็ไปเข้าห้องน้ำนะแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันที่รถ ค่ะ
ออกมาครับออกมาเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ไว้ใจพี่ได้ ไว้ใจได้คนนี้ไว้ใจได้เสมอค่ะ